มาต่อกันที่หนึ่งสาวกันบ้างดีกว่าถึงว่าไม่แพงแต่กระแสก็แรงมากเหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณนุ่นระมิดานั่นเองนะคะยิ่งเรื่องความรักของเธอเนี่ย
หลายคนอิจฉามากจริงในความหวานกับแฟนก็หล่อ

ใช่วันก่อนนะคือไปเห็นนะเห็นมือของเธอ

แหวนวับแวมอยู่ด้วยนะคะสวมแหวนมานะคะ
แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายนี่ไงคุณ

ตกลงแอบมั่นแอบแต่งอะไรกันแล้วหรือเปล่านะคะ

คือคือจริงก็ใส่สลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญอะไรอย่างนี้

คือแหวนจะใส่ไหนก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้
หรือถ้าสมมุติเราแต่งงานกันมาจริงแต่เราต้องทำงานทุกวัน

อะไรก็ตามมันไม่ได้ยึดติดแค่แหวนวงเดียวอะค่ะ
แหมพี่นุ่นซ้ายขวาไม่สำคัญ
มือเนี่ยมีตั้งสิบนิ้วแต่ก็เลือกใส่นิ้วนางข้างซ้ายอยู่นะ

คบกันมาจะสิบเอ็ดปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
คบตั้งแต่เป็นเพื่อนจนกระทั่งมาเป็นแฟนนะคะ
เราลุ้นนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบ ได้แต่งก็ดีใจ
ซื่อสัตว์ต่อความรักมากทั้งคู่ และฉันอิจฉามากเลยไม่ใช่อะไรนะ

คือใหญ่มากจากแหล่งข่าวใช่เวลากอดแล้วมันอบอุ่นไง